จากบ้านนาไปห้าหกปี
มาเยือนคนดีด้วยความคิดถึง
ปีโน้นพบเธอทุกวันทุกวัน
เคยได้ช่วยกันเก็บบัวในบึง
เคยนั่งรำพึง
รำพันรักใต้ต้นโพ
เราเคยเล่นน้ำในลำประโด
พายเรืออีปงเก็บดอกสโน
ลุยน้ำลุยโคลนหาปูหาปลา
จำได้ติดตาแต่เล็กจนโต
เทพร้องไห้โฮ

กานดา
ได้ข่าวว่า
กลัวเอาไปบวชเป็นชี
สูญเสียความดีพี่น้องเมื่อหน้า
ถูกมารสังคมหลอกขาย
รอตายกลับมา
อยากไปเยี่ยมไปหา
กลัวเอาน้ำตาไปอวดแม่ชี
สุขเถิดแม่ชีอยู่ดีเถิดนา
พลอยโมทนาหมู่มารยามี
เจอแสงพระธรรมชี้นำเห็นทาง
เจอแสงสว่างสิ้นเว้นกันที
ลาแล้วแม่ ชี
ชาตินี้ขอโมทนา
แหมร้อง